เรื่องของมุกเมโลได้ไหมสีส้ม

ที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นมุกที่มีราคาแพงที่สุดในโลก

เราไม่ได้มานำเสนอข่าวว่ามันขายได้แล้ว

ตอนนี้คนที่เจอไม่รู้เป็นทุกขลาบหรือเปล่า

คือตอนนี้มีข้อมูลว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดฮะ
คุณผู้ชมครับกรณีที่นายหัสชัยนิยมเดชานะครับ

ชาวอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
มุกเมโลในหอยมุกที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาเกยที่หาดหลังบ้านเขา
จนกลายเป็นข่าวโด่งดังเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วครับแล้วมีคนมาติดต่อขอซื้อในราคาหลายล้านบาท พันตำรวจเอกโชคดีศรีเมืองครับท่านเป็นผู้กำกับการสภ.หัวไซเปิดเผยว่านายหัสชัยเนี่ยเป็น
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ซึ่งตำรวจเฝ้าติดตามพฤติการมาตลอด
ก่อนหน้านี้ตำรวจตรวจค้นพบยาบ้ากว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร
บริเวณบ้านของนายหัสชัย

แต่เจ้าหน้าที่ทราบว่าเป็นของใคร
ขณะที่ห่อบรรจุยาบ้าเจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถ้าชี้ชัดออกมาแล้วเนี่ย
หลักฐานแบบนี้มันโกหกไม่ได้
ตกแต่งไม่ได้นะครับ

สารท่านจึงอนุมัติหมายจับมาระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตัวติดตามตัวใน

หัสชัยกลับมานอนที่บ้านนะครับ
ที่บ้านริมทะเลเนี่ยนะครับ
ที่เจอมุกเมโลที่เป็นข่าวดังไปนี่แหละครับ
จึงขอหมายค้นจากศาลเข้าตรวจค้น
พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดสองชุด ไอซ์อีกจำนวนนึง
แล้วก็จับผัสชัยตามหมายจับ
ส่วนนายหัสชัยเนี่ยยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ได้สืบสวนจนพบว่า
นายหัสชัยเนี่ยยังมีเครือข่ายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกหลายคน
โดยตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาสมคบคิดกัน
กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครอง
ขณะที่นางเจมินะนิยมเดชาเป็นแม่ของหัสชัยเล่าแบบนี้บอกว่า
หัสชัยเนี่ยถูกจับตอนอยู่บ้านของเธอ
ส่วนบ้านร้างที่ตำรวจไปพบยาบ้าเมื่อเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานั้นน่ะนะ
ที่หมื่นกว่าเม็ดเนี่ยเป็นบ้านที่สร้างให้หัสชัยเนี่ย
อยู่กับครอบครัวอยู่กับเมีย ห่างจากบ้านของแม่ไปประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น
แต่หัตชัยเลิกกับเมียครับก็เลยกลับมาอยู่กับแม่ ปล่อยบ้านหลังดังกล่าวทิ้งร้างมานานหลายปีและในบริเวณดังกล่าวก็มีบ้านร้างนี่แม่ของ
ชัยบอกนะอีกหลายหลังเลยเป็นสิบหลังแม่บอกแบบนั้นแต่ยอมรับว่านายหัสชัยเนี่ยติดยาเสพติด
พยายามบำบัดรักษากันอยู่แต่แม่บอกว่านี่ปฏิเสธแทนลูก
ไม่เกี่ยวข้องกับยาบ้าหมื่นกว่าเม็ดที่เจอนั้นนะฮะ